คุณผู้ชมคะกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครั้งนี้เป็นการยึดทรัพย์เครือข่ายของพันเอกจลอโบผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่
มูลค่ารวมนับร้อยล้านบาทค่ะ
ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเชิญค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการเปิดปฏิบัติการปราบปรามผู้มีอิทธิพลแล้วก็เครือข่ายยาเสพติด
ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะในการเข้าปฏิบัติการในครั้งนี้
ก็จะมีการเข้าปฏิบัติการพร้อมกัน หกสิบ จุดทั่วประเทศค่ะ ซึ่งในส่วนของพื้นที่ใน
พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้มีการเข้ามาตรวจค้นในพื้นที่อำเภอเมือง
รวม หก จุดด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆที่เราจะไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็ตอนนี้นะคะเป็นการเข้ามาตรวจค้นภายในห้องพักนะคะ
ซึ่งจุดที่มีการเข้าปฏิบัติการในวันนี้นะคะทางด้านของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
มีการเข้าตรวจค้นพร้อมกันรวมในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ในส่วนของอำเภอเมืองเนี่ย
รวมๆกว่า ยี่สิบ จุดเป้าหมายด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เป็นทั้งหมดนั้นเป็นเครือข่ายของพันเอกจลอโบ
ซึ่งเป็นกองพลน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่มีกำลังพลเป็นชนกลุ่มน้อย
ทำหน้าที่ในการพักแล้วก็ลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยค่ะ โดยในพื้นที่ของอำเภอเมืองนั้นมีการเข้ามาตรวจค้นแล้วก็ยึดทรัพย์
รวม หก จุดด้วยกันนะคะ มูลค่าทั้งหมดนั้นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูที่บริเวณจุดที่สองการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้มีกำลังของทางด้านของทหารนะคะ
ในการเข้าปฏิบัติการตรวจค้นด้วยนะคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะซึ่งจุดที่เข้าในวันนี้ค่ะเป็นเป็นเป้าหมายที่สองนะคะ
ที่ทางด้านตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้ามาตรวจค้นเป็นบ้านเลขที่หนึ่งห้าสองทับหนึ่งสาม
แปด ในตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวธนาการอุดมวิทยาไกลนะคะ
บ้านหลังนี้จากการตรวจสอบข้อมูลของตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
กับเครือข่ายของพันเอกจลอโบนั่นเองนะคะ
ก็มีการเข้ามาตรวจค้นโดยมีการตรวจค้นโดยละเอียดในแต่ละห้องในแต่ละจุดนะคะ
เพื่อที่จะในการตรวจค้นในวันนี้นอกจากจะตรวจหาสิ่งผิดกฎหมายแล้วนะคะ
ก็ยังมีการเข้ามาตรวจค้นเพื่อที่จะมีการยึดทรัพย์ในส่วนของนางสาวธนาการด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
ยังได้มีการเปิดปฏิบัติการอีกสองเป้าหมายใน สิบเอ็ด จุดในพื้นที่อำเภอฝางอ่า
แม่อายชัยประการแม่วางแม่ออนรวมไปถึงในอำเภอหางดง
ซึ่งเป็นเป้าหมายการปราบปรามผู้มีอิทธิพลรวมแปดจุด
แล้วก็ผู้มีอิทธิพลในเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญอีกสามจุด
ซึ่งตำรวจปราบปรามยาเสพติดในการเข้าตรวจยึดมาแล้วสองครั้งด้วยกันนะคะ
แต่ว่าวันนี้เป็นการเข้าไปตรวจค้นเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สาม
ซึ่งก็เป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็มีเป้าหมายสำคัญในของเป้าหมายที่สามที่มีการเข้าไปในอำเภอต่างๆนั้น
จึงได้มีการนำกำลังของทหารในการเข้าตรวจค้นด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่เองนั้นก็อยู่ระหว่างการเข้ามาตรวจค้นบ้านจุดนี้เป็นจุดที่สองเท่านั้นนะคะ
แต่ว่ายังมีอีกสี่จุดหรือห้าจุดด้วยกันที่ทางด้านตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้าพื้นที่พร้อมกันในวันนี้
แล้วก็ในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาค่ะ ก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการโดยพลตำรวจโทอ่า
เรวัตกลิ่นเกษรซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ